เป็นดราม่าครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับน้องนายนภัสค่ะ
กรณีที่เจ้าตัวนั้นออกมาโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัว
นะคะทำให้มีชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยไม่พอใจค่ะจนทำให้ทัวร์น่ะมาลงกลายเป็นเรื่องราวออกสื่อไปเมื่อวาน
นี้ในงานเปิดตัวซีรีส์ค่ะสปาร์คใจในจอมหญิงซีซั่นสองเนี่ย
หนุ่มนายก็เปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะว่าดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตเลยล่ะค่ะ
พร้อมยืนยันว่าข้อความที่โพสต์นั้นเจ้าตัวมีเจตนาที่ดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากแฟนนะ
ที่เข้าให้ทำให้เขาผ่านดราม่าครั้งนี้ไปได้
จบเรื่องดราม่าค่ะเจ้าตัวก็เผยถึงกระแสละครนะที่แฟนเนี่ย
จับจิ้นไงกับน้องปาริสทิมทองค่ะจนมีเทียนสาระนะคะ
แฮชแท็กนะจนมีแฮชแท็กเทียนสาระนะคะ
พร้อมยกให้ใบเฟิร์นเป็นนางเอกของผม
จะยอมเปิดปากพูดเลยให้แฟนหายคล่องใจ
กับใบเฟิร์นเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไปดูค่ะ
โชคดีมากที่ได้ร่วมงานกับนางเอกของผมอีกรอบ

แต่พี่แซวแล้วทุกคนจ้องเนี่ยผมเริ่มเขิน
ผมจะจะตอบแบบทุกคนแบบจากหัวใจผมเลย
รอละครจบก่อนแล้วถ้า อี พี แตะถึงเจ็ดเนี่ย
ผมพูดความจริงแน่นอน
รอดูนะคะเรตติ้งเจ็ดเดี๋ยวจะมาเฉลย
คุณผู้ชมในงานเดียวกันเจออบนิธิค่ะ
คนนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องลุ้นแล้วนะคะ
เพราะว่าความรักกับหวานใจสาวมะปรางเนี่ยนะ
ผ่านอาถรรพ์มาห้าปีอย่างเรียบร้อยอย่างสวยงามนะคะ
หลังคู่นี้มีสินแสทักว่าโอ้ยเดี๋ยวจะเลิกกันนะ

ส่วนเรื่องลุ้นแต่งงานเนี่ยก็ไม่ใช่เร็วนี้นะคะ
ขอเวลาเรียนรู้กันไปนิดนึงก็แล้วกันค่ะ
เขาเขียนนี้ล้างคำสาปได้แล้วแล้วทุกคนก็มาเขียนพาดหัวข่าวว่า
ล้างคำสาปมะปางอาถรรพ์ห้าปี

หมายถึงว่าเราเชื่อครึ่งหนึ่งเราไม่ได้เชื่อครึ่งหนึ่ง
แต่เหมือนพอเหมือนพอถูกเหมือนเขาถูกถาม

อย่าไปคาดหวังในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต